หลายคนอาจจะเลือกทางเดินที่ผิดและไม่ถูกต้องนะครับคุณผู้ชม
มีกล้องวงจรปิดของร้านทองย่านสมุทรประการเขาจับภาพเอาไว้ได้ครับ
มีหญิงสาวคนหนึ่งครับทำทีเข้าไปซื้อทอง
ขอดูทองนะครับน้ำหนักประมาณหนึ่งบาท
ก็เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกได้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
จากกล้องวงจรปิดของร้านทองโดมณีถนนแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าหญิงคนนี้แหละครับเป็นคนร้ายที่เดินเข้าไป
ทำทีไปขอซื้อสร้อยคอทองคำในร้านทองแห่งนี้
ก่อนจะอาศัยจังหวะที่เจ้าของร้านเผลอหันหลังรีบวิ่งหนีหายไปอย่างรวดเร็ว
นี่เป็นจังหวะที่เอามือไปคว้าทองถึงแม้จะมีลูกโรงกั้นอยู่ก็ตาม
แต่ว่ามือนั้นสามารถเข้าไปได้หลังจากนี้ก็วิ่งออกไปจากร้านทันที
ใบหน้าไม่มีการปกปิดแต่อย่างใดนะครับ
ทางด้านของนายฤทธิพงศ์ลิ้นหน้าแก้วครับอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านทองดวงมณีบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยหญิงสามรายนี้
ขี่รถจักรยานยนต์มาดูทองที่ร้านก่อนนะครับตอนประมาณสิบโมงเช้า
แต่ว่าเหมือนกับว่าทองที่ดูไว้ไม่ถูกใจครับจึงออกไปจากร้าน
จากนั้นเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งต่อมา
หญิงสาวคนเดิมนะครับเดินทางกลับไปดูทองที่ร้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ช่วงที่ตัวเองนั้นกำลังเผลอหันหลังเพียงแป๊บเดียว
หญิงคนนี้หยิบสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท
รีบวิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาที่จอดทิ้งไว้หน้าร้าน
ออกไปอย่างรวดเร็วทีเดียว
เปิดเผยว่ายังไม่มีการเข้าไปแจ้งความที่โรงพักสมุทรประการ
แต่ว่าไปแจ้งเรื่องกับตำรวจสายตรวจ
ที่เข้ามาตรวจที่ร้านเป็นประจำเอาไว้แล้วนะครับส่วนตัว
ส่วนตัวก็เชื่อว่าเจ้าที่ตำรวจนั้นน่าจะจับคนร้ายได้

เพราะว่าภาพของวงจรปิดก็สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจน
ว่าน่าจะเป็นบุคคลในพื้นที่นะครับ
เพราะว่าใบหน้าไม่มีการสวมหมวกหรือว่าอะไรปิดบังใบหน้าเลยนะครับ
ซึ่งภาพนั้นก็สามารถจับภาพใบหน้าได้อย่างชัดเจนครับ
ก็คงเป็นอุทาหรณ์ครับให้เจ้าของร้านนั้นต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ
หยิบทองมาอย่าหันหลังให้กับคนที่ไปซื้อทองโดยเด็ดขาดนะครับ
ขนาดมีลูกกรงกั้นแล้ว นะคะ ก็ยังโดนขโมยทองค่ะ เตือนภัยไว้นะคะอีก อืมครับ